ดูค่ะคุณผู้ชมมีคนเปรียบเปยนะคุณสุดสกุล

จนวัชพืชขึ้นเถาวันขึ้นตำลึงเลื้อยพัน

จากที่เคยต้องมาโลดแล่นบนท้องถนนนะ
กลับต้องจอดทิ้งไว้แบบนี้เป็นพันคันเลย
ใช่ค่ะมันเป็นผลกระทบมาจากโควิดทั้งหมดนี่แหละค่ะ
แล้วก็ราชพฤกษ์แท็กซี่แถวพุทธมนตรสายสี่นะคะ
เขามีรถแท็กซี่ประมาณสองร้อยกว่าคัน

คือเถาวันก่อย่ามันขึ้นมาคลุมล้อที่กระจังหน้าอะไรทั้งหมดแล้ว

พอไม่มีลูกค้าไม่มีผู้โดยสารมาใช้บริการ
คนขับโชเฟอร์เองก็ขาดรายได้
ไม่มีตังค์จะมาส่งค่าเช่ารายวันก็เลยเอามาจอดทิ้งร้างไว้แบบนี้

สอบถามไปยังที่ปรึกษาสหกรณ์บวรและราชพฤกษ์แท็กซี่นะคะ
คุณถาปกรณ์อัศวเลิศกุล
บอกว่ารถของสหกรณ์จริงมีประมาณ สองพัน กว่าคันนะ

แล้วพอโชเฟอร์ไม่เช่ารถ
ภาระทุกอย่างมันตกมาที่สหกรณ์หมดเลยค่ะ

ก็เลยจำเป็นต้องเอาไปจอดทิ้งไว้

คือเราเห็นมาเป็นอาทิตย์แล้วเป็นสัปดาห์แล้ว
ข่าวที่มีรถแท็กซี่ไปจอดตามกระทรวง
กระทรวงแรงงานกระทรวงพลังงาน
แล้วก็ติดป้ายหน้ารถว่าไม่ไหวแล้วอะค่ะ
เราเห็นนะพี่รถแท็กซี่เขาไปจอดไว้ข้างถนนเต็ม
ไปหมดยาวเหยียดหลายคนอาจจะสงสัยว่าไปทำไม
เมื่อเช้าก็มีที่กระทรวงแรงงานเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
เล่าสุสานแท็กซี่ของคุณก่อนดูสิ

ก็นี่แหละส่วนใหญ่เนี่ยพอโชเฟอร์เขาไม่มีผู้โดยสาร
แล้วเขาไม่รู้จะเอาตังค์จากที่ไหนมันขับแท็กซี่ไม่ได้
ก็กลับไปทำไร่ทำนาที่บ้านเกิดดีกว่าอดตายอยู่ที่กรุงเทพ

ออกมาตรการเยียวยาช่วยเหลือกลุ่มสหกรณ์แล้วก็คนขับแท็กซี่หน่อย
อย่างเช่นอะไรบ้างการลดดอกเบี้ย

หรือว่าแม้แต่การพักชำระหนี้จนกว่าโควิดมันจะดีขึ้น

สหกรณ์บวรเองเขาบอกเลยนะว่าเขาเป็นลูกค้าชั้นดีมาตลอด
ตรงประวัติดีแต่ว่าตอนนี้มันไปไม่ไหวจริง
กรับภาระมันหนักอึ้งจนเกินไปนะคะ
รถได้เอามาเก็บมาเป็นพันคัน
เป็นเวลามาเกือบสองปีแล้ว
ไม่ได้เก็บเฉพาะจุดนี้จุดเดียวนะ

นะครับตามซอกซอยอะไรที่เรามีที่เก็บเราเก็บหมดทุกจุด
นะครับผลกระทบของโควิดนี่แรงมากตั้งแต่กุมภาปีที่แล้ว
จนจะครบสองปีแล้วครับ ขอให้ภาครัฐลงมาช่วยด้วย
นะครับการเมืองเราไม่ยุ่งมุ่งปากท้องผู้ขับขี่
รถแท็กซี่นะครับ แล้วก็ขอให้ไฟแนนซ์ผู้บริหาร โตต้าลิสซิ่ง
รัฐธานีนะครับ ลงมาดูด้วยนะครับว่าแท็กซี่มันไปไม่รอดแล้ว
นะครับขออย่าคิดเบี้ยปรับเลยนะครับ
แล้วก็ปรับลงมาให้คิดเท่ากับดอกเบี้ยรถบ้านนะครับ
ต้องขอความเห็นใจจากผู้บริหารโตต้าลิสซิ่งด้วยนะครับ
เพราะว่าผู้ประกอบการไปไม่รอดแล้ว
คุณผู้ชมผู้ประกอบการบอกว่าไปไม่รอดแล้ว แล้วโชเฟอร์เองเนี่ยนะวัน
วันหนึ่งเมื่อก่อนนะพี่โชเฟอร์แท็กซี่เคยได้รายได้อะตีละวันละพันห้า
แล้วก็เป็นค่าเช่ารถวันละเก้าร้อยยังพอโอเค
ทุกวันนี้ค่ะวิ่งหาค่าแท็กซี่ให้ได้หกร้อยต่อวันนี้ยังยากเลย
แล้วจะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายค่าเช่ารถ
บางคนบอกว่าเนี่ยกินไข่ทุกวันกิน
ว่าอยากให้ภาครัฐอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เห็นใจคนหาเช้ากินข้ามหน่อยลงมาดูเรื่องเกี่ยวกับค่าแก๊ส

ราคามันพุ่งไปสิบสี่บาทสิบห้าบาทต่อลิตรแล้วค่ะ

ถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากให้ช่วย
ช่วยเรื่องเกี่ยวกับราคาค่าแก๊สต่างเนี่ย
ลงมาได้ไหมจาก สิบสี่ บาท สิบห้า บาท
ลงมาเหลือสักแปดบาทห้าสิบตังค์ได้ไหม
อันนี้น่าจะช่วยได้มากเลยทีเดียวนะคะ

ทางทีมข่าวไทยรัฐออนไลน์ของเราก็
ลงภาพที่หน้ากระทรวงแรงงานนะ
ตรงดินแดงกรุงเทพว่ามีรถแท็กซี่จอดทิ้งไว้
โดยทีมข่าวได้เดินสำรวจนะคุณ
ปรากฏว่าไม่พบเจ้าของรถ
รถจอดทิ้งไว้เป็นร้อยคันไม่เจอเจ้าของรถเลย
แต่ละคันเรียงรายอยู่เลนซ้ายสุด
ตั้งแต่หน้ากระทรวงแรงงานถนนมิตรมัยตรีดินแดง
จนเกือบถึงแยกประชาสงเคราะห์ถนนพระรามเก้านู่นนะครับ
แล้วก็ที่รถติดป้ายข้อความขอความช่วยเหลือต่าง
ส่งตรงถึงใครรู้ไหมฮะ ถึงลุงตู่ค่ะ
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
มีป้ายข้อความว่าลุงตู่ช่วยด้วยไม่มีเงินจะผ่อนรถ
ไม่มีที่จอดรถไม่มีจะกินไม่มีผู้โดยสาร
กลัวโควิดกลัวอดตายกลัวผู้โดยสาร
กลัวรถส่วนบุคคลรับจ้างการเมืองไม่ยุ่ง
ยุ่งปากท้องนี่แหละค่าบ้านค่ากินรายได้ไม่มีอดตายสิครับ
หรือนายกตู่ขอถุงยังชีพให้กับแท็กซี่บ้างก็ได้ครับ
แล้วก็เขียนป้ายข้อความอื่นอีกมากมายนะ
เขาบอกว่ารถแท็กซี่ที่จอดหน้ากระทรวงแรงงานเนี่ยนะคุณนะ
จอดทิ้งไว้ตั้งแต่เย็นของวันศุกร์ที่สามสิบกรกฎาคมแล้ว
จนมาถึงวันนี้นะฮะสามสิงหาคมยังจอดทิ้งไว้แบบไม่มีเจ้าของอยู่เลย
ผมว่าตัวโชเฟอร์เองก็คงแวะเวียนมาดูรถของท่านเอง
นี่คือภาพที่ไทยรัฐออนไลน์ได้บันทึกมา
แล้วก็เขาบอกแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลด้วย

แล้วก็มีหน้ากระทรวงพลังงานก็มีไปจอดอีกเหมือนกัน

หน่วยงานก็ให้การช่วยเหลือหน่อยนะครับ